คุณผู้ชมคะหลายคนตอนนี้หลายหน่วยงานก็อยากจะ
ทุกคนอยากช่วยเหลือน้อง ไทย ครับ
จริงน้องเชอรี่ก็พูดไปแล้วนะคะเพราะว่าน้องแตงไทยเป็นโรคดักแด้
ซึ่งก็ไม่ใช่หลายคนหรอกนะที่จะมาเป็นโรคแบบนี้
คุณยายบอกว่าตอนนี้ลำบากมากเพราะว่าครอบครัวก็ยากจน
ยายอยู่กับน้องเพียงลำพังตอนนี้น้องอายุสิบขวบแล้ว
แต่อาการของโรคมีแต่จะเป็นเพิ่มมากขึ้นเรื่อย

แล้วที่คุณผู้ชมเห็นอยู่แบบนี้คือคุณยายกำลังนั่งเอาไอ้เนี่ยไอ้วัสลีนแบบเนี้ย
ทาลงไปที่ผิวหนังของน้องเพื่อให้มันเกิดความชุ่มชื้น
เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีอาการแห้ง
ผิวแห้งมันจะแตกแล้วน้องจะเจ็บมากๆ

คุณยายชื่อนางบัวไขบานตาอายุหกสิบหกปีค่ะ
อยู่ในอำเภอผาขาวนะคะที่จังหวัดเลย
อย่างที่บอกว่าน้องแตงไทยเนี่ยทนทุกข์ทรมานแบบนี้มากนะคะ
เหนือจากจะใช้วัสลีนทาผิวหนังแล้ว
ยังต้องเอาน้ำคือเอาผ้าเนี่ยไปห่มแล้วชุบน้ำให้มันเปียกชุ่ม
มาห่มตัวน้องไม่ให้น้องเนี่ยผิวแห้งหรือว่าคันขึ้นมา
ยายบอกว่าทำแบบนี้เรียกได้ว่าเกือบจะตลอดเวลา
เพราะผิวของน้องแห้งมากแล้วมันจะตกสะเก็ด
มาจากโรคนี่แหละค่ะโรคดักแด้
เป็นความผิดปกติของผิวหนังที่เกิดจากพันธุกรรมนะคะ
น้องเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดต้องเข้าออกโรงพยาบาลอยู่ตลอดเวลา
ที่ผ่านมาก็เคยมีหน่วยงานนะคะเข้ามาช่วยเหลือ
มีชาวบ้านมาบริจาคเงินให้จำนวนนึงนะคะ
จนวันนี้ผ่านไปล่วงเลยน้องอายุสิบขวบแล้ว
แต่มีอาการหนักขึ้นยิ่งแสบมากขึ้น
ผิวหนังลอกตัวแดงมือเท้าหงิกงอทรมาน
โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อน ผิวหนังจะแห้งมาก
อาการรุนแรงเนี่ยจะทำให้น้องเนี่ยถึงขั้นร้องไห้เพราะปวดแสบปวดร้อนค่ะ
ยายเองก็ต้องหาซื้อไอ้ตัววัสลีนแบบนี้มาทาผิวหนังให้น้องตลอด
แต่คุณรู้ไหมมันก็ไม่ใช่ราคาถูกๆเนาะ
ครั้งหนึ่งซื้อมาหนึ่งกระปุกทาได้ครั้งเดียวก็หมดแล้ว
ก็เลยอยากจะวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ผู้ใหญ่ต่างๆเนี่ย

คือทาเพื่อไม่ให้ผิวหนังมันแห้งใช่ไหมครับ ค่ะ อืม
สารเขานี่แหละ ก็ต้องการให้ รักษาน้องนี่แหละแต่มันจะรักษาหายไหมไม่รู้
ส่วนพวกครีมวัสลินอะไรพวกนี้ต้องการไหม ต้องการค่ะ
ต้องการมากเลยวัสลิน เพราะว่าถ้าแกไม่ได้ทาแล้วขาจะงอแขนจะงอเลย
หยิบอะไรไม่ได้เดินไม่ได้ ยายพูดไปร้องไห้ไปนะคะ
ด้วยความทั้งรักหลานด้วยก็เลี้ยงมาเองนะคะแล้วก็ต้องมาเห็นหลานสภาพเป็นแบบนี้
ตัวเองเองก็ลำบากเพราะฐานะยากจน คุณผู้ชมคะท่านใดที่ต้องการช่วยเหลือน้องนะคะ
สามารถส่งสิ่งที่น้องต้องการใช้เป็นสิ่งจำเป็นก็คือไอ้ตัววัสลีนเนี่ยค่ะไปให้น้องได้
ตามที่อยู่เดี๋ยวเราขึ้นให้ที่ด้านหน้าจอนะคะ หรือว่าหลายท่านท่านใดหากสะดวกช่องทางไหน
ก็สามารถที่จะช่วยเหลือได้ตามเลขบัญชีนะคะ
มีขึ้นไหมคะทีมงานคะ โอ เคค่ะ อ่าติดต่อช่วยเหลือที่เบอร์โทรศัพท์นี้ก่อนก็ได้นะคะ อ่าขึ้นค้าง ไว้ ก่อนขึ้นค้างไว้ก่อน
จะได้โทรไปสอบถามว่าคุณยายเป็นคุณยายบัวไขของน้องจริง
เพื่อที่จะป้องกันมิจฉาชีพต่างนานา อย่าให้ขึ้นเบอร์ค้างไว้นานๆนะ
อยากให้น้องได้ช่วยเยอะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะไรก็ตามที
ผู้ใหญ่ใจบุญทั้งหลายไปช่วยน้องหน่อยดีกว่า

ติดต่อกับคุณยายบัวไข่นะคะหรือถ้าคุณเนี่ยอยากจะชัวร์
คุณจะสอบถามไปกับทางด้านของนายกอบตก็ได้เหมือนกัน
ทางด้านของคุณบุญถมล่าแก้วนั่นเองค่ะ ติดต่อช่วยเหลือได้เลยค่ะ สงสารน้องจังครับ